สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีข่าวเย็นไทยรัฐครับคุณผู้ชมครับ
เขาออกมาชี้แจงแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นคือรถแท็กซี่คันนั้นเนี่ยนะฮะ
เขารอลูกค้าเป็นแกรปอยู่นะครับอันนี้ก็ประเด็นนึงส่วน
อีกประเด็นหนึ่งก็คือวันนี้เนี่ยวันเกิดครบรอบอายุห้าสิบหกปีใช่ไหม
ท่านชัดชาตินะครับก็ไปทำบุญที่วัดแบบนี้นะฮะ
และอันนี้ไม่ใช่ท่า คือเป็นท่านั่งไหว้พระแบบโบราณนะครับ สควอต
คือหลายคนเห็นเห็นภาพนี้ทุกคนโยงไปกับภาพจำของคุณชัชชาติไง
พระนะครับเป็นการท่านั่งไหว้พระแบบโบราณครับ
แน่นอนครับคุณชาติชาติมีฝาแฝดไปก็ไปกับคุณหมอฉันชาย
เอาไปดูตั้งแต่เช้าตรู่ครับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์
ที่ตลาดชุมชนตรอกพระเจน ได้โพสต์ข้อความบอกว่า
เอาบุญมาฝากทุกท่านนะครับชาวเน็ตก็เข้ามาอวยพรวันเกิดท่าน
แล้วก็แซวถึงท่านั่งของท่านนะฮะที่เหมือนกับท่านั่งออกกำลังกายใช่ไหมคุณวพร
สควอตหลายคนแซวว่าเป็นการสควอตที่ลงต่ำได้มากจริงๆคือถ้าไม่แข็งแรงจริงๆอะลงอย่างนี้ไม่ได้ นะคะ โอ้นี่ฮะคุณชัชชาติกับคุณหมอฉันชายสิทธิพันธ์นะครับ ก็เป็นพี่ชายฝาแฝดร่วมกันทำบุญคล้ายวันเกิดครบรอบห้าสิบหก
ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากชาติไทยนะครับโดยคุณหมอฉันชายท่านมีตำแหน่งเป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์ นะครับ
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยแล้วก็มีอาจารย์ปรีชยาสิทธิพันธ์พี่สาวที่อายุห่างกันเจ็ดปีนะครับ
มาร่วมทำบุญด้วยคุณชัดชาติบอกว่าวันเกิดเป็นวันแก่
อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้แข็งแรงส่วนความหวังปีนี้อยากเห็นคนกรุงเทพร่วมมือร่วมใจ
เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันร่วมกันสร้างกรุงเทพมหานครให้เป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคน
เห็นแตกต่างได้แต่อย่าทะเลาะกันให้รักกันเข้าไว้ส่วนช่วงบ่ายครับ
คุณชัดชาตินะครับก็ลงพื้นที่ไปดูการก่อสร้างอุโมงรัชดาราชพฤกษ์
ซึ่งเป็นจุดที่มีการจราจรติดขัดสาหัสนะฮะ

เนื่องจากการก่อสร้างมันล่าช้ากว่ากำหนดครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยควรจะเสร็จตั้งแต่ปีปีที่แล้ว

แล้วก็จำเป็นต้องเร่งรัดก่อสร้างรวมทั้งเนี่ย
มีการจัดการจราจรและจะเร่งคืนผิวจราจรให้เร็วที่สุดครับ
คุณชัชชาติยังชี้แจงในประเด็นที่ผมนำเรียนไปตอนต้น
เรื่องรถแท็กซี่ที่ถูกคนขับปฏิเสธ

คืนนั้นหลังจากผลคะแนนเลือกตั้งเสร็จก็ไปรับประทานข้าว

ก็แท็กซี่จอดรออยู่ใช่ไหม

พอคนขับบอกอ๋อผมกำลังรอผู้โดยสารแกรปอยู่
ก็เลยลงมานะฮะเอาลองฟังท่านชี้แจงหน่อยฮะ
เป็นความเข้าใจผิดของผมที่ขึ้นไปรถเขา

ผมก็คันต่อมาก็ขึ้นได้เลย

เออไม่มีเลยครับต้องขอโทษแล้วไม่มีอะไรเลย
แล้วก็ไม่ใช่ดราม่าอะไรเลยเป็นเรื่องปกติเลยอะ
แล้วคันต่อไปก็รับผมปกติ ก็ถึงบ้านได้เรียบร้อยดีครับ เจ้าของคลิปนี้ก็มาโพสต์ชี้แจงสรุปแล้วคือแท็กซี่เข้าใจผิดว่าคุณชัชชาติเรียกรถผ่านระบบ Grab แต่ความจริงไม่ใช่นะฮะนะครับแท็กซี่ก็รับผิดคนก็ทำให้คุณชัชชาติต้องลงจากรถเท่านั้นเองครับ ค่ะอืม